เชิญต่อที่หน้าจอทีวีคราวนี้แหละฮะ

แต่ว่าสาวคนนี้พลิกชีวิตตัวเอง
ด้วยความแซ่บฮะความแซ่บไม่ได้ขายอาหารนะ
แซ่บคือเปิดร้านเสริมสวย

หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่มาเข้าแถวรอ
เป็นลูกค้ามากมายก่ายกอง

ช่างบีหรือนางสาวเกศศินีจันแสง

หุ่นสวยเซ็กซี่ขนาดนี้เปิดร้านทำผม

แต่พอเศรษฐกิจไม่ดีโควิดทำลาย

ตกงานพอตกงานก็เลยไปอบรม

ไม่ว่าจะเป็นบาร์เบอร์ไม่ว่าจะเป็นซาลอน

ก็เลยมาเซ้งร้านพอมาเซ้งร้าน
สักพักเดียวฮะ เศรษฐกิจดี

ราคาตัดผมเด็กเล็กหนุ่มเล็กเนี่ย
บาท ถ้าหนุ่มใหญ่หน่อยร้อยเดียว

อยากจะไปตัดผมที่นี่เลย

ผมตัดแถวนี้สบายใจกว่า

ช่างบีบอกทุกวันนี้หัวกระดายไม่แห้ง

สุภโชคพูดให้ ทุกวันนี้หัวกระไดไม่แห้ง

ในการที่ดึงดูดลูกค้าขนาดนั้น

ด้วยความสวยเซ็กซี่ของช่างบี
ทำให้ลูกค้าหลากหลายพื้นที่

ตอนแรกก็รู้จักกันแค่คนสองคน

อยากจะมาดูร้านสวยจริงไหม
ร้านสวยอะ ดูคนนี่แหละ ดูคนนี่แหละ ดูคนนี่แหละ นี่ยังมีปัญหามาพูดอีกสุโชคก็
ดูคนนี่แหละมาดูช่างบีนี่แหละตอนนี้

อยากจะแต่งตัวเซ็กซี่ขนาดนี้เพื่อดึงดูดลูกค้าเหรอ

ฉันแต่งอย่างนี้สวยอย่างนี้มานานแล้ว
แต่มันจับพัดจับหูลูกค้าพูดปากต่อปาก

คราวนี้ลูกค้าก็เลยมาแบบบันไดหัวบันไดไม่แห้ง

เวลาใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่มันจะดูแบบ

ต้องแต่งตัวแบบชุดเสื้อผ้าตัวเล็กๆนะคะ

ที่ไหนพิกัดอะไร เอ้ยไม่บอกเหรอบอกครับขออภัยลืมลืมบอก เออ
ร้านช่างบีน่ะหรือบีอะไรนะบาร์เบอร์บีคล้ายบับเบอร์บีอะ
บาร์เบอร์บี เออบาร์เบอร์บีอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดทับสองสามห้า หมู่ สิบ ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ตรงนี้เรียกให้ชัดก็คือพัทยา ดังนั้นหากใครอยากจะเป็นลูกค้า
เชิญพัทยาเท่านั้น ช่างบีไม่รับตัดผมนอกสถานที่ หากอยากจะให้ช่างบีตัดผมก็ต้องที่พัทยาเท่านั้นจริงๆ ครับ อืม
ผู้หญิงก็ไปได้ใช่ไหม อะไรนะฮะ ผู้หญิงตัดได้แต่ผู้ชายเยอะกว่า ผู้หญิงก็ตัด
และตอนนี้ต้องจองคิวล่วงหน้านะไม่ใช่จะไปออกันที่ร้านไม่ได้นะ
ต้องมีการจองคิวกันล่วงหน้าเพราะว่าลูกค้าวันหนึ่งเนี่ยเมื่อก่อนนี้วันละสองหัว วันนี้สี่สิบ วันนี้สี่สิบหัว ยังเข้าแถวกันอยู่เลยนะฮะอืมโอ้โ ห
ถึงขั้นต้องมีการตบคิวไปวันรุ่งขึ้นอย่างน้อยต่อวันสี่สิบหัวฮะ
ปกติผู้ชายเวลานั่งตัดผมแบบนี้หลับไหมพี่หลับไหม แต่ไม่เห็นผู้ชายหลับเลยนะ หลับ